เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๊ยน่าเอ็นดู
ชาวบ้านที่ตำบลสัมพเนียงอำเภอโนนแดงจังหวัดโคราช เอ็นดูอะไรอะ ครับ

และนี่ก็คือขวัญใจชาวบ้านตะบนสัมพเนียง
น้องหมูป่าค่ะ

ใช่แล้วเขามีชื่อด้วยชื่อว่าน้องพุ่มพวง
พุ่มพวง น้องพุ่มพวงนี่คือหมูป่านะคะ
ส่วนหมาข้างนี้ยังรอตั้งชื่ออยู่
หมูป่าเนี่ยนะคุณรู้ป่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไง

เอางี้ไปดูรู้จักน้องพุ่มพวงดีกว่า
น้องพุ่มพวงเนี่ยเขาแสนรู้จริงนะคะ
เพราะว่าเขามีนิสัยขี้เล่น

ถ้าเห็นคนเป็นไม่ได้นะต้องวิ่งหา

ถ้าเห็นหมูเห็นหมาเห็นแมวภายในวัด

เด็กชอบวิ่งเล่นกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ

รักน้องหมูป่าเนี่ยนะคุณผู้ชม
เจ้าอาวาสวัดบ้านซาดคือพระอาจารย์ประภาส

สักประมาณสามเดือนก่อนที่จะไปร่วมงานศพ
ก็มีชาวบ้านเนี่ยจะนำหมูป่าตัวนี้มาเชื่อ

เพลินไงมันก็น่ารักน่าเอ็นดูไง
ชาวบ้านเห็นเลยไม่กล้าเชื่อดก็เลยเปลี่ยนใจ
ไม่ฆ่าไม่เชื่อดมันแล้วถวายหลวงพ่อซะเลย

แล้วหลวงพ่อท่านก็อุปการะเลี้ยงอะนะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาสังเกตดูเออมันมันแปลกนะ

คือมันขี้เล่นมันเหมือนแมวเหมือนหมาแบบนั้น
ครับ แล้วถ้าหากว่าวันไหนนะ
ไม่ปล่อยมันออกมาจากกรงให้มันมาวิ่งเล่น
มันจะอารมณ์เสีย อ๋อมันหงุดหงิด
มันหงุดหงิดงุ่นง่านต้องออกมาเดินเล่น
มาให้นอนเกาพุง แล้วคุณดูดินี่อาการแบบนี้นี่มันสุนัขชัดๆ
เออนั่นสิคุณไปเรียนแบบยังไงกันมา
มันก็เลยเป็นความแปลกความน่ารักความน่าเอ็นดูของหมูป่าน้องพุ่มพวง

ไม่ใช่ว่าหมูป่าทุกตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะ
จริงที่สำคัญหมูป่าถ้าเกิดว่าผสมพันธุ์เมื่อไหร่โอ้โห
เยอะค่ะใช่ไหมเดือดร้อนเหมือนกันนะมีไง
มีบางที่ที่เขาเอาหมูป่าไปปล่อยแล้วแบบผ่านไปไม่นานนะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมถ้าจะเลี้ยงเจ้าจังเกิลพริกก็ต้องดูให้ดีแล้วกัน